เอาล่ะคราวนี้มาอัปเดตกับสองตัวแม่แห่งวงการบันเทิงบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับคนแรกเลยพี่ลูกเกดของเราค่ะ
คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการโมเดลและพี่ผู้กำกับของเราพี่พศอานนท์นี่
ตอนนี้ก็มีดราม่าทั้งคู่นี้มีดราม่าไม่แพ้กันเลย
เริ่มกันที่พี่ลูกเกดก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่เนี่ยบอกเลยว่า
ไม่ได้เจตนาเหยียดพี่นวัดและไม่จำเป็นต้องเคลียร์
ย้ำว่าเป็นแค่ครูสอนเทคนิคการเดินไม่ได้ส่งเด็กเส้นเข้าประกวด
อันนี้พี่ลูกเกดบอกไว้แบบนี้นะค่ะ
ส่วนปาร์ตี้วันเกิดอายุครบห้าสิบที่ภูเก็ต

เกดบอกว่าแฮปปี้มากคือเราได้เห็นคลิปแล้วแบบปังมากแม่
ฉันไปกดเข้าไปคอมเมนต์

พี่แป้งในชีวิตนะเธอ

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูนะนี่เป็นการนัดรวมตัวกับแก๊งเพื่อนในรอบหลายปีตั้งแต่ติดช่วงโควิดมา
เขาก็ชวนกันเต้นแบบนอนสต๊อปกี่วันรู้ไหมจ๊ะ

เชื่อไหมคืนแรกพี่ลูกเกดบอกว่าเต้นกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันตีหนึ่งคุณนับไปกี่ชั่วโมง
ขาแข็งกันพอดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ลูกเกดเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งแซ่บจริงนะ

ก็โอเคก็ยังรู้สึกเหมือนสี่สิบเก้าเหมือนเดิม
กลุ่มหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวกันที่ที่ภูเก็ต
ใช่ก็จัดใหญ่ค่ะแฮปปี้
เราไม่ได้แบบว่ามีโอกาสได้เที่ยวหรือว่า
มีปาร์ตี้แบบนี้มานาน
มันก็เลยกลายเป็นว่าไปครั้งนี้เนี่ยก็โอ้โห
ก็เต้นกันแบบอย่างวันแรก
คืนแรกเนี่ยเต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงประมาณตีหนึ่ง

อัดอั้นมาก
เล่าต่อให้ฟังนะคะเพราะว่าคืนที่สองอีกปุ๊บนะคะ

สามเต้นต่อจากสี่โมงเย็นยันประมาณเที่ยงคืน

คือนอนเสร็จตื่นมาเต้น

ลูกโตแล้วนะคุณผู้ชมน้องสกายลูกพี่ลูกเกด

แต่ห้าสิบอย่าให้เห็นนะว่านั่งพักอยู่อะไม่ลุกขึ้นมา

ขยับมาที่พี่พศอานนท์กันบ้างค่ะ
นี่ก็ไม่ขอทนคนบูลลี่นะคุณผู้ชมนะ
ด่ามาเอ้าด่ากลับไม่โกงค่ะ
คือตอนนี้หน้ายังบวมได้แค่ยี่สิบห้า
เดี๋ยวรอเข้าที่จะบินไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอค่ะคุณผู้ชม
คือพี่พศก็บอกว่าวอนเถอะนะชาวเน็ตอย่าด่าเยอะ
เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า
แล้วก็ขอปล่อยผ่านนะไม่คิดฟ้องพวกเกลียนคีย์บอร์ดนะจ๊ะ
เออด่ามาก็ด่ากลับด่ามาก็ด่ากลับ

อย่างพี่อย่างนี้ด่าไม่ได้อย่างพี่ลูกเกดก็ด่าไม่ได้
เพราะเจอสวนกลับคือไม่ได้เสพติดศัลยกรรมหรอก

บางทีตามันตกเราก็ทำให้ตามันเชิดถูกต้องไหม

คุณไปโฟกัสผิดที่ไปดูคอเขาทำไม

บางทีชาวเน็ตก็แบบว่าเออหวังดีไง
ที่หน้ามันตึงคอตึงอีกสักหน่อยได้ไหม

เอานะเอานะเอาเป็นว่าตอนนี้ทำออกมาแล้วดูดีนะ
ใช่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกอดใจรออีกนะคะ

อันนี้ภาษาพี่น้องอะนะ

คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้มันเป็นความพึงพอใจส่วนตัวนะคะ